ครับมีน้องเด็กหญิงวัยสิบสามปีคนหนึ่ง
หายไปจากบ้านหกวันได้ค่ะตั้งแต่สามมิถุนายนคุณแม่เนี่ย
เขาตามหาอยู่ สุดท้ายเนี่ยเจอแล้วนะฮะคือน้องน้อง
ก็ต้องจำกันไว้ด้วยนะครับคือไปอยู่บ้านเพื่อน โอ้ย
น้อยใจย่าบอกย่าชอบบ่น

ก็ไม่รู้ปรึกษากับเพื่อนหรือยังไงเพื่อนมารับไปรับไปด้วยกัน

นี่ฮะก็โชคดีที่ได้เจอนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับตั้งแต่สามมิถุนายนสามทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที
เด็กหญิงคนนี้อายุสิบสามปีนะสมมุติว่าชื่อน้องแตงโมก็แล้วกัน
นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ผ่านวัดดอนมะเกลือนะฮะ

ในพื้นที่ตะบนดอนมะเกลือที่อู่ทองสุพรรณบุรีแค่แปดร้อยเมตร
นี่เป็นหลักฐานที่คุณแม่บอกเท่าที่มีอยู่เลย
ประกาศตามหาลูกสาวหน่อยตั้งแต่สามมิถุนายนนะครับ
คุณแม่โพสต์เฟซบุ๊กตามหาบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยหายจากบ้านคืนสามมิถุนายนแล้วติดต่อไม่ได้เลย
คือลูกเนี่ยเอามือถือไปแต่เป็นมือถือแบบที่ไม่มีซิมโทรศัพท์อะอ่า
อาจจะไปใช้เวลาที่มีสัญญาณไวฟงไวไฟอะไรก็ว่าไป
ตั้งแต่สามมิถุนายนนะจนเจ็ดมิถุนายน
แม่ก็มาขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน ให้ช่วยตามหาอีกทางหนึ่ง
บอกว่ามีเงินรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทสำหรับคนแจ้งเบาะแสจนเจอลูกสาว
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งนะครับ
อาศัยอยู่กับย่าย่าอายุหกสิบแปดแล้วแล้วก็น้องสาวอีกคนนึงอายุเก้าขวบ
ส่วนแม่กับพ่อจะอยู่บ้านอีกหลังนึงนะเพราะว่าแม่กับพ่อต้องทำงาน
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยสามมิถุนายนสักหนึ่งทุ่มเนี่ยเท่าที่รู้ก่อนที่ลูกจะหายตัวไป
ลูกไปขอเงิน ซื้อมาม่า แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อลูกอมเนี่ย ไปให้ย่าด้วย แล้วย่าก็ขึ้นนอน
มารู้อีกทีนึงก็คือน้องเนี่ยหายออกไปจากบ้านนี่แล้วมาดูเนี่ยไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ได้ภาพตรงนี้นะครับวันนี้เราไปที่บ้านของน้องแตงโมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้
มิถุนายน นะน้องไปตั้งแต่สามมิถุนายน โอ้โหไปถึงนี่ถือว่ามีข่าวดีคุณแม่บอกว่า ลูกสาวเนี่ย
เจอแล้ว เจอลูกสาวแล้ว คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยพาน้องเนี่ยกลับมาที่บ้านย่า
นี่ย่านี่น้ำตาซึมเลย น้องก็มายกมือไหว้ขอโทษย่าขอโทษแม่ขอโทษพ่อ
นี่ร้องไห้โอ้ยหนูน้อยเอ้ย
ย่าย่าชอบบ่น ก็เลยแอบออกจากบ้านไปตอนที่ย่าหลับอะคืนนั้น มีเพื่อนผู้หญิงสองคน
พวกเกมออนไลน์อะฟรีไฟล์อะ โอ้ย มันจะเล่นแล้วก็แชทคุยด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ก็คือเล่นไปด้วยแล้วเขาก็จะมีโปรแกรมที่เหมือนคุยกันไปด้วยแล้วเล่นไปพร้อมกันนะคะ
ซึ่งไม่ใช่แค่เด็กผู้ชายนะเด็กผู้หญิงก็เล่นนะ เล่นอุ้ยเด็ก
เล่นกันเยอะ เนี่ยน้องเขาบอกเขารู้จักกันในเกมนี้คุยกันได้สามสี่เดือน
วันนั้นก็คุยกันว่าโอ้โหย่าชอบบ่น
เพื่อนก็หวังดีใช่ไหม ก็ขี่รถมารับเลย ถามว่าแล้วขี่ไปถึงไหนกันนะ
บอกนู่นซ้อนท้ายรถไปกันถึงนู่นบ้านเพื่อนนครสวรรค์
ค่ะไปไกลมากนะ อืม จากสุพรรณบุรีไปถึงนครสวรรค์
แล้วตอนที่อยู่ที่บ้านเพื่อนเนี่ยถามว่าทำอะไรอะลูก ค่ะ
อยู่ตั้งหลายวัน ตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนเนี่ย
น้องบอกก็เล่นเกมกันทุกวันนั่นแหละห้าหกวันเล่นเกมตลอดทั้งวันด้วย
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม มีพ่อกับแม่ของเพื่อนเนี่ยคอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน
นี่ จนกระทั่ง พ่อกับแม่ของเพื่อนบ้านเพื่อนที่ไปอยู่ด้วยเนี่ย
เขาเห็นข่าว ว่าแม่เนี่ยประกาศตามหาแตงโม ค่ะ แล้วเอ้านี่เพื่อนลูกเนี่ย
ที่นั่งเล่นเกมกันอยู่เนี่ย เอาข้าวให้กินอยู่ตั้งหลายมื้อหลายวัน
ก็เลยบอกกลับบ้านไปเถอะหนู ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพื่อนจริงนะ
ไม่ได้ส่งด้วยนะ ตอนไปเนี่ยขี่จักรยานยนต์มารับใช่ไหมเพื่อนอะ ค่ะ
พ่อกับแม่เพื่อนให้เงินมาบอกนั่งรถทัวร์กลับบ้านไปก็แล้วกัน
แล้วจากนครสวรรค์เนี่ยบ้านน้องอยู่สุพรรณน้องนั่งรถไปนู่นกรุงเทพ
เอ้าเด็กอายุสิบสามไปคนเดียวด้วย ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะไปทางไหนยังไง
รู้แค่ว่าพ่อกับแม่เพื่อนเอาตังค์ไปไปขึ้นรถทัวร์กลับบ้าน เอาแล้วไม่ติดต่อผ่านทาง
ถ้าเห็นจากเฟซบุ๊กไม่ติดต่อผ่านทางเฟซบุ๊กบอกให้พ่อแม่มารับเหรอ โทรศัพท์น้องไม่มีซิม

ก็เขาไม่ติดต่อให้เขาให้เงินบอกนั่งรถทัวร์กลับบ้านไปลูก
น้องนั่งไปลงกรุงเทพฮะ ออกจากนครสวรรค์ตอนตีตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้นะ

โชคดีมากน้องไปเจอเจอคนที่เขาเป็นพลเมืองดีนะฮะ
ถ้าไปเจอมิจฉาชีพนี่ยุ่งเลยนะฮะ

เขาก็ถามไปถามมาเขาก็ ซื้อซิมโทรศัพท์ให้นะฮะ

แล้วน้องก็โทรไปหาแม่แล้วเขาก็ไปรับกันเนี่ยครับ
น้องบอกทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการจริง
จากนี้ไปสัญญาเลยว่าหนูจะไม่ทำอย่างนี้อีก

เมื่อวานครูมาครูบอกว่าถ้าแตงโมกลับมานะ
บอกให้ไปเรียนเหมือนเดิม

แล้วมึงรู้จักเขาได้ยังไงคนที่โน่น

ที่อะไรนครสวรรค์นะ

โอ้เห็นไหมแล้ว

ก็รู้แล้วผู้หญิงน่ะไปมันไกล
ทีหน้าอย่าคิดอย่างนี้นะ

นั่งอย่าทำมีอะไรแม่บอกแล้ว
มีอะไรให้บอกแม่นะแม่แม่ไม่เคย
เมื่อคืนแตงโมไปถึงหมอชิดตอนตีสามใช่ไหม

คุณแม่บอกลูกสาวเนี่ยโทรมาหาเนี่ย

บอกให้มารับหนูหน่อยหนูอยู่ที่หมอชิด
ก็คือมีพลเมืองดีเขาซื้อซิมให้

แล้วก็ออกจากบ้านไปรับลูกทันที
ตอนนั้นไปเจอลูกยังอยู่ในชุดเดิมเลยนะ

ชุดวันที่ไปวันนั้นสามมิถุนายนที่เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับ

น้องบอกว่าก็อาบน้ำนะแม่

หกวันเนี่ย ก็เอาไปชุดเดียวไม่ได้ถืออะไรไปเลย
ใช่หลังจากเจอลูกแม่บอกแม่ดีใจมากไม่โกรธลูกเลย
แค่ได้ลูกกลับมาอย่างปลอดภัยก็ดีใจแล้ว
ส่วนเพื่อนที่มารับลูกไปเนี่ยตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้
สงสัยจะกลัวทางฝั่งของพ่อแม่น้องแตงโมเนี่ยเขาเอาเรื่อง
เลยยังดูแชทใช่ลูกจริงหรือเปล่าทำไมแชทอยู่ดีแชทเด้งโทรมา
แม่มารับหนูหน่อยได้เปล่าถาม โอ้หนูน้ำตาตกเลยลูกถามลูกอยู่ที่ไหนไปไหนมาแม่มารับหนูได้ไหมหนูอยู่นี่อยู่นี่งงว่าลูกไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ไม่ไม่ได้ติดต่อเลยไม่ได้ติดต่อเขาก็คงกลัวด้วย
กลัวอะไรหลายอย่างเพราะว่าให้ให้ที่พักอะไร
อย่างเงี้เขาก็คงจะกลัว แต่ถ้าเกิดเขาเขาเป็นผู้หญิงจริง
เราก็ไม่เอาเรื่องไม่อะไรเขาหรอกเขาก็ดูแลลูกเราอะไรอย่างนี้
แต่ให้ค่ารถนั่งมานี่เราก็ห่วง
น่าจะมาส่งด้วยตัวเองหน่อย
เนี่ยที่คุณแม่บอกแม่มาส่งด้วยตัวเองหน่อยก็ไม่ได้
ให้นั่งรถทัวร์กลับบ้านเองเด็กก็ไม่รู้ก็รู้เลย
ไปกรุงเทพเลยค่ะ บ้านอยู่สุพรรณเนี่ยจากนครสวรรค์ก็ผ่านสุพรรณอยู่แล้ว
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับย่าของน้องแตงโมยอมรับว่า
ที่หลานจะหนีออกจากบ้านไปเนี่ยคือก็ดุหลานนั่นแหละ
ล่าสุดที่ดุนะคือเรื่องไม่เก็บที่นอนกับไม่ล้างจาน

ก็ดูหลานก็ปกติดีไม่คิดเลยว่าหลานจะน้อยใจ
ถึงขั้นหนีออกจากบ้านอย่างนี้อืมหลังจากหลานหายไปเนี่ย
ย่าบอกย่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะเป็นห่วงมากนะ
พอรู้ว่าเจอหลานแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าหลานเนี่ยย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ที่ดุหลานก็เพราะว่ารักแล้วก็เป็นห่วงจริง ค่ะ ก็เขาก็อยู่ดี รักมากสิเลี้ยงมาตั้งแต่ขวบกว่าเนี้ย เขาเอามาให้เลี้ยง กลางคืนเขาก็ไปร้องเพลง ไปเล่นดนตรีอะไรกันเนี่ย เขาก็เอามาทิ้ง
แม่ก็จะบอกว่าแม่บอกสอนทำไมคิดอย่างนี้แม่ก็จะว่าอย่างนั้นสิ เนี่ยบอกสอนดีๆให้ ทำความสะอาดแบบเนี้ย
ทำไมทำไมมาคิดแบบนี้
ก็เพราะแม่รักนั่นแหละเนาะ อืม เออ รักอยากจะให้ทำอะไรดีๆ
แล้วก็ช่วยเอาไว้นะครับ คุณภัยพร อายุสามสิบสองนะ นี่ น้องบอมอภิ
คุยกับเขาด้วยนะฮะคือเธอบอกเธอเป็นชาวสปลาวนะมาจากต่างจังหวัดมาถึง
หมอชิดเมื่อเช้ามืดเนี่ยคือตีสี่น้องแตงโมไปถึงตีสามคุณไพพรถึงตีสี่เห็นเด็ก
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวแบบน้ำตาแบบคลอเบ้าก็เห็นแล้วแบบเป็นห่วงแล้วดู
น่าสงสารก็เข้าไปถามไปคุยพอได้ความก็เลยให้เงินน้องไปร้อยบาทบอกให้ไป
หาซื้อซิมแล้วให้โทรไปหาแม่ แล้วอยู่เป็นเพื่อนน้องเนี่ยจนถึงเจ็ดโมงเช้าที่
แม่มารับนะ โอ้โหสุดยอดเลย พอน้องโทรไปหาแม่ตีห้าใช่ไหม ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เนี่ยแม่กับพ่อก็รีบขับรถมารับที่หมอชิด
คือเธอบอกดีใจมากที่น้องเนี่ยถึงบ้านปลอดภัย
ตอนที่นั่งรอน้องก็พยายามสอนน้องไป
ว่าต้องแบบนั้นแบบนี้อย่าไปทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ ลองฟังหน่อยนะฮะ
น้ำตาคอแบบ แบบไม่พูดไม่จากับใครน้ำตาคออยู่

ถามน้องน้องก็บอกว่าไปกับเพื่อนมา
แล้วก็เพื่อนให้มาอยู่ที่นี่ให้มาที่นี่
แล้วก็น้องก็ไม่ได้พูดอะไรมากพูดแค่นี้

แล้วมีบางคนว่าจะไปส่งอย่างนี้
เราก็กลัวน้องจะไปกับเขา
เราก็เลยบอกว่าอย่าไปไหนนะอยู่ตรงนี้นะ
แล้วก็พี่ก็นั่งอยู่กับน้องถึงเจ็ดโมงเช้า
คือผมว่าเรื่องนี้ต้องเรียนรู้กันทุกฝ่ายนั่นแหละ
ใช่ไหมไม่ใช่แค่ครอบครัวของคุณย่ากับน้องแตงโม

คือดุได้ว่าได้บ่นได้อะไรได้
แต่บางทีเราก็ต้องไม้ อ่อนไม้แข็ง ไม้อ่อนไม้แข็ง
อะไรพวกนี้มันต้องคือถ้าทุกวันทุกวันบางทีเด็กก็
แต่เด็กเองก็ไม่ใช่ว่าโดนดุหน่อยด่าหน่อยบ่นหน่อยเหนียว
จากบ้านอย่างเดียวไปหาเพื่อนอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ

ได้เห็นแบบเอ้าเพื่อนลูกพาเพื่อนมาบ้านแล้วอยู่หลายวันเนี่ย
ถามสักนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วที่บ้านหนูยังไงอะไรแบบไหนลองเช็คหน่อย
นี่ไปเห็นจากที่แม่เขาประกาศตามหา

อย่างน้อยก็ดูแลลูกเขาดีไม่ทำอะไรอะนะคะ